ส่วนเรื่องนี้ค่ะเราไม่ทิ้งเราตามความคืบหน้าให้ที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ว่ามีผู้หญิงคนนึงเขาเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้น
เขาบอกว่าสามีเขาเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาสองใบสิบสองล้าน
แต่เขากับสามีเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา ถูกลอตเตอรี่วันที่สิบห้ากรกฎาคมแล้วสามีก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสามีฝากเงินมากับเพื่อนหมื่นนึงเอามาให้เธอบอกว่าอ่ะไปใช้หนี้นะหกพันที่เหลือสี่พันก็เอาไป
กันฉันสามีภรรยาเธอไม่ได้ร้องขออะไรมากขอสองแสนได้ไหม
เพื่อเป็นค่าอยู่ค่ากินดูแลแม่ด้วยคือแม่เธอป่วยครับ
เธอก็เลยเอาแม่มาอยู่ที่บ้านสามีเธอก็เลยไปอยู่บ้านอื่นไง
แต่ว่าก็ยังไปมาหาสู่กันฉันสามีพระยาเธอเลยบอกว่าแบบนี้
เธอจะเรียกร้องสิทธิ์อะไรได้บ้างเธอไปปรึกษาทนายความด้วย
อายุห้าสิบปีคนนี้นะคะครับ
ส่วนสามีของเธอชื่อว่านายวิชัยจ่าพิมายหรือน้อยนะคะ
ทีนี้ค่ะเราตามหาสามีของเธอเจอ
มาฟังข้อมูลจากฝั่งสามีกันบ้างดีไหมคะนะนะ ผมอยากฟังมากว่า
ว่าเขาว่ายังไงนะนายวิชัยจ่าพิมายหรือน้อยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นอดีตสามีไปแล้วค่ะ อดีตสามีด้วยนะ
เขายืนยันว่าเขาเป็นอดีตค่ะเพราะเขาเลิกกับนางสาวชายาภาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม
เขาถูกหวยอะสิบห้ากรกฎาคม นี่ไงโอ้โหมันจี๊ดมากคุณเขียนมาสอน
เลิกกันตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมแล้ว เพราะฉะนั้นผมเป็นอดีตสามี
ต้องเรียกผมว่าอดีตสามีแล้วไม่ได้มีการติดต่อกันเลยตั้งแต่เลิกรากันไป
ครับ แต่พอนางสาวชายาพามารู้ว่าเขาถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านอะ
ก็พยายามติดต่อกลับมาเพื่อขอเงินไปใช้หนี้อืม
เขาบอกว่าเขาก็ให้ไงหมื่นนึงอะก็ให้ไปเลยให้เอาไปใช้หนี้
ที่ฝากเพื่อนไปนะ ครับ ใช่ แล้วที่เขาแยกทางกันเนี่ย
จริงแล้วนะ ทางที่เขาอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเนี่ย
นายวิชัยเป็นคนทำงานส่งน้ำแข็งอ่าแล้วหาเงินอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ
ตัวนางสาวชายาพาไม่ได้ช่วยหาเงินด้วยเลยเพราะว่าขายลูกชิ้นเนี่ย
มันไม่ได้มีรายได้อะไรมากที่เขาพูดว่าเขาหาเงินอยู่ฝ่ายเดียว
ก็คงจะพยายามบอกว่าเงินที่เขาไปซื้อลอตเตอรี่คือเงินของเขาคนเดียวนึกออกไหม อ๋อ
ไม่ได้เป็นการแบบอะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาใช้เงินกระเป๋าเดียวกัน
อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นก็แก้ไปสองล็อกแล้ว ใช่
คือนอกจากไม่ได้จดทะเบียนแล้วสองก็เลิกกันไปก่อนที่จะถูกหวย
สามคือเงินที่เขาซื้อลอตเตอรี่คือเงินของเขา
เขาทำงานส่งน้ำแข็งไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเงินของทางฝั่งนางสาวชายาภาที่ขายลูกชิ้นทอดมาได้เลย
ไม่เกี่ยวกันเลย เขาอยู่แถวสมุทรปราการนะฮะตอนที่เขาอยู่ด้วยกันปีกว่า
ทีนี้ พอนายวิชัย รู้ข่าวว่าพี่สาวที่อยู่ที่บ้านที่จังหวัดนครราชศรีมาเจ็บป่วย
นายวิชัยก็เลยบอกว่าขอกลับไปหาพี่สาวเพื่อไปหาหมอแต่นางชายาภาเนี่ยไม่ให้ไป อืม
ถึงขนาดเรื่องของค่ารถบขศเนี่ยไม่เคยให้เขาเลยนะแต่ก่อนอะครับ
วิชัยบอกว่าทางฝั่งนางชยาภาเนี่ยชอบสร้างหนี้สินอันนี้เป็นเหตุผลที่เขาเลิกกัน ครับ
เนี่ยเขาเลิกกันแล้วตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมก่อนถูกหวยอืม
นายวิชัยบอกว่าเขาไม่ได้ใจดำนะพอเป็นข่าวแบบนี้คนหาว่าเขาใจดำไง
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตั้งสิบสองล้านทำไมภรรยาที่เลิกรากันไปเคยอยู่กินกันมาเป็นปีปี
ขอแค่สองแสนทำไมไม่ให้ให้แค่หมื่นเดียวเออทำไมอะนายวิชัยบอกว่าเขาไม่ได้ใจดำ
ตอนแรกตั้งใจจะแบ่งเงินที่ถูกรางวัลให้สองแสนจริงตั้งใจจะให้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
แต่พอมาให้ข่าวมาพาดพิงทำให้เขาเสื่อมเสียก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้ดีกว่า
อ๋อที่แรกตั้งใจจะให้ อืม ตอนแรกตั้งใจจะให้อยู่แล้ว พอเป็นข่าวแบบนี้ไม่ให้ก็แล้วกัน
ครับรู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติกันเลยที่ผ่านมาตัวเองก็ทำงานหาเงินให้ใช้มาโดยตลอด
เงินไม่เคยขาดเลยนะ ส่วนเรื่องที่ไปแต่งงานใหม่ไม่จริง นายวิชัยบอกว่าไม่จริง
เพราะภรรยาที่อยู่กับเขาณตอนนี้ คบกันก่อนที่จะมาคบกับนางชายาภา
นี่ชายาพาคบซ้อนเหรอ เออเขาคบกันก่อนแล้วนางชายาภาก็รู้ทุกอย่าง
รู้ใช่ไหม รู้ด้วยไม่ใช่ว่าเออทิ้งไปไปแต่งงานใหม่เพราะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
สังคมโปรดเข้าใจผมด้วยครับ ผมคบกับภรรยาผมมานานแล้วครับ
ชยาภาเนี่ยมาทีหลังด้วยซ้ำครับ นี่ไง ข้อมูลมันคนละอย่างกันเลยนะ อืม
แล้วก็มีข้อมูลว่าก่อนที่นายวิชัยจะมาอยู่ที่สมุทรปราการนะคะนายวิชัยมีภรรยาคนแรกเป็นชาวหนองคาย
ครับแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็มาคบกับนางสาวบุญเรสารศรีก็คือคนที่นายวิชัยแต่งงานด้วย
ซื้อรถซื้อทองให้แล้วก็คนที่อยู่ด้วยกันนะตอนนี้ก็คือนางสาวบุญเร
ที่ไปเห็นในเฟซบุ๊คว่าขึ้นสเตตัสว่าแต่งงานแล้วเนี่ย ใช่ใช่
นายวิชัยเข้ากรุงเทพหางานทำที่สมุทรปราการก็มาคบหากับนางชยาภาไง
ซึ่งนายวิชัยไม่ได้เลิกกับนางสาวบุญเร เข้าใจเนอะ
นั้นค่ะทีนี้ค่ะเหตุการณ์มันเลยพลิกไปพลิกมาไง
ทีมข่าวของเราก็เลยตัดสินใจเอาข้อมูลที่นายวิชัยบอกกับทีมข่าว
ไปบอกกับนางชายาภาอืมทีเนี้ยค่ะสิ่งที่นายวิชัยและครอบครัว
ที่จังหวัดนครราชศรีมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนางชายาภาบอกว่าไม่จริง
ยังไงเอาว่ามา ครับ มันไม่จริง สถานะความสัมพันธ์ระหว่างนายวิชัยกับเธอมันคลุมเคลือ
เพราะว่าหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนายวิชัยไปขนของออกจากบ้าน
แต่นายวิชัยไม่เคยบอกว่าจะเลิกยังไม่เลิกกันค่ะ
เพราะฉะนั้นถือว่ายังไม่เลิก ถือว่ายังไม่เลิกแค่ขนของออกไปเฉย
นายวิชัยแค่บอกว่าขออยู่คนเดียวความสัมพันธ์ของเราขอดูดูกันไปก่อนครับ
อันนี้ไม่ถือว่าเลิก ทางชายาภาบอก ครับ ใช่ ดังนั้น ช่วงวันที่หนึ่ง
ถึงสิบห้ากรกฎาคมนายวิชัยไปอยู่บ้านที่ไปเช่าเอาไว้
ซึ่งก็อยู่ข้างข้างบ้านของนางชายาภา แล้วก็ไม่ใช่ไปแล้วไปเลยนะ
ไปไปมามาก็ยังมาหาเธออยู่ยังมานอนกับเธออยู่เลย
ดังนั้นพอหวยออก นายวิชัยมาหายไปแบบนี้มันไม่ได้ ครับ
นายวิชัยเนี่ยเอาเงินไปฝากกับเพื่อนเอาไว้หนึ่งหมื่นบาท
เอามาใช้หนี้เนี่ยหนี้ก็หกพันแล้วเงินมันเหลือแค่สี่พันเนี่ยค่ะ
ส่วนเรื่องที่นายวิชัยให้ข้อมูลกับนักข่าวเนี่ยนะคะบอกว่าโอ้โห
ตัวนางชายาพาเนี่ยไม่ยอมให้นายวิชัยไปหาพี่สาวซึ่งป่วยอยู่
ค่ารถก็ไม่ให้ นางชายาภาบอกว่าอันนี้ตัดไปมันไม่จริง
แต่กลับเป็นนายวิชัยเองนี่แหละที่บอกกับเธอตลอดว่าไม่อยากกลับบ้าน
ที่ผ่านมานายวิชัยก็พูดลอยว่าพี่สาวป่วยแต่ก็ไม่เห็นกลับไปหาพี่สาวเลย
บอกให้ไปก็ยังไม่ยอมไปนายวิชัยบอกไม่อยากกลับไป อืม
ส่วนเงินสองแสนบาทที่ขอไปเนี่ย พอมาถึงจุดนี้แล้ว
นางชายาภาบอกว่า จะให้หรือไม่ให้ก็ไม่เป็นไรละ
เป็นสิทธิ์ของนายวิชัยแต่ถ้าหากยังมีมนุษยธรรมกันอยู่
ก็ควรจะคิดนะ ว่าควรจะให้หรือไม่ให้เงินสองแสนตรงนี้
อืม แล้วฝากบอกนายวิชัยไปด้วยว่ามาพูดกันต่อหน้าดีกว่า
มาตกลงกันต่อหน้าดีกว่าจะให้สื่อหรือให้ทนายความเป็นคนกลางก็ได้
พร้อมเคลียร์ปัญหานี้เพราะอยากจะจบเรื่อง
จะเอาเวลาไปทำมาหากิน อืม
สิ่งที่เขาพูดถึงบอกมาทำไมเขาถึงกล้าพูดได้ถึงขนาดนั้น
มันไม่เป็นความจริงเขาแยกกับเราอยู่อะ
ก็ไม่ได้ว่าเลิกกันนะคะตอนที่เขาได้ก้าวออกไปจากบ้านนี้
บอกว่าแยกกันอยู่ดูกันไปก่อน เดี๋ยวถ้าเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกคือก็ยังเป็นผัวเมียกันอยู่เหมือนเดิม
แต่แค่ขอแยกห้องไปอยู่ก่อนเขามาแล้วเขายังไม่มาไม่มาหาป้าเลย
เขาแค่ฝากเงินแล้วเงินเนี่ยก็เอาไปใช้หนี้เขาที่ป้า พี่สาวเขาป่วยป้ารู้
แต่ทีนี้ทำอยู่กินมาด้วยกันเนี่ยเงินทองมันก็หาได้แบบพออยู่พอใช้พอกินไปอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าป้าจะไม่หาให้เขาแต่เขาไม่ได้ว่าจะไป
ไม่ใช่ว่าป้าไม่ได้ให้เงินเขาเพราะเขาไม่ได้บอกให้ป้าหา
ถ้าป้าเขาจะเอาป้าก็หายเขาได้ เงินของเขาป้าเข้าใจ
ถ้าเขาป้าแค่ขอแค่ว่าความเมตตาขอว่าคุณมีมนุษยธรรมไหม
เพราะเรายังอยู่กินกันจริงในระหว่างที่เขาออกมาจากบ้านเนี่ยสิบกว่าวันเนี่ย
ไปมาหาสู่ป้ามาช่วยเหลือกัน แล้วก็ยังให้ป้ากู้เงินให้เขาตั้ง ห้าพัน บาท
เขาที่เขาบอกว่าถึงตัวเขาไม่ได้ไปเขาก็จะส่งเงินให้พี่เขาไป
ถ้าเผื่อว่าเขา แยกกันอยู่แล้วไม่ได้มาหาไปมาหาสู่ป้าจริง
แล้วเงินกู้ตัวเนี้ยเอามาจากไหน ป้ากู้ให้เขา
อ่าแล้วมีจุดพีคยิ่งขึ้นไปอีกค่ะนางชยาภาก็เลยบอกว่าอ้าว
เขามาทีหลังหรือนี่ ที่หาว่าเขา เขามาคบทีหลังอะใช่ไหม
เขาบอกซ้อนอะใช่เขาบอกเขาไม่รู้มาก่อนเลยนะอ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่านายวิชัยเคยมีภรรยามาก่อนที่แบบจังหวัดนครราชศรีมาอืม
ไม่รู้เลยเพราะว่านายวิชัยไม่เคยบอกเลยว่ามีครอบครัวมาก่อน
ว่ามีแฟนมาก่อนก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่าเธอเองก็มาทีหลังเหรอ
ก็ความจริงมีอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นก็มีแค่สองคนนี่แหละที่รู้ว่าใครพูดจริง
พูดไม่จริง ค่ะเอาจริงก็ตกกันตกลงกันเองนะสองคนอะ
เคยคบหากันให้ไม่ให้ก็ว่ากันไปอะ ท่านผู้ชมว่ายังไงอะเนี่ย
พอฟังข้อมูลสองฝ่ายอย่างนั้นท่านผู้ชมคิดว่ายังไง
ควรจะจบยังไงดีเชื่อหรือไม่เชื่อฝ่ายไหนส่งข้อความไว้นะฮะ